มีสองอารมณ์ในข่าวนี้เป็นอารมณ์แรกกันก่อน
คือฝ่ายปกครองที่สงขลาเนี่ยเขาไปบุกจับเอเย่นค้ายาเสพติดครับคุณผู้ชมครับ
ยึดยาบ้าได้เกือบสามหมื่นเมตร
แต่ว่าถูกจับเสร็จผู้ต้องหาร้องไห้โฮเลยครับ
บอกว่าคุณตำรวจ ขอหอมลูกก่อนอีกสักครั้งได้ไหม

ชุดจปเดียวนะครับร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน นี้นะครับบ้านปริกนะครับ ได้การจับกุมล้อมจับยาครับ ชื่อเบสนะครับ
เจ้าของยาได้ประมาณสี่ห้ามัดนะครับ
ถ้าประกอบอาชีพสุจริตแม้ไม่รวย

อินทองชุมอายุยี่สิบห้าปี
เขาเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดออกจากบ้านไปขึ้นรถ
เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งญาติก็อุ้มมาอยู่หน้าบ้าน
และเมื่อเห็นหน้าลูกสาวที่กำลังน่ารักน่าชังนะครับ
เพราะว่าเป็นลูกคนแรกและลูกคนเดียวซะด้วย
ถึงกับร้องไห้โฮออกมาแบบไม่อายใครเลย
แล้วก็หอมแก้มลูกสาวอยู่พักใหญ่
เพราะว่าทั้งรักแล้วก็ห่วงลูกสาวมากนะครับ

ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวจะดูแลให้
เล่าย้อนกลับไปช่วงการจับกลุ่มครับคุณผู้ชมครับ
นำโดยนายอาทิตย์สังธรรมรอดท่านประหลัดอำเภอ
รักษาราชการแทนในอำเภอเทพา
ไปกับเจ้าหน้าที่ครับปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย

ที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบทับหนึ่ง หมู่แปด ตำบลปริก

เป็นหนึ่งในเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ของเทพาเขาเลย
แต่ขณะเข้าตรวจค้นพ่อค้ายาบ้า

รู้ตัวนะครับนะฮะไหวตัวกระโดดหนีออกทางหน้าต่าง

แล้วก็มียาบ้าสองห่อใหญ่ด้วย
เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามจนสามารถจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็มีปืนพกสั้นเหน็บอยู่ที่เอวหนึ่งกระบอกด้วย
แต่นายภาคภูมิไม่ได้ต่อสู้นะครับ
แล้วก็ยินยอมมอบตัวแต่โดยดี
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำนำตัวมาตรวจค้นภายในบ้านพัก

มีเพียงยาบ้าสองห่อใหญ่ที่ทิ้งไว้นั่นแหละครับ
นับได้ สองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ
ซึ่งนายภาคภูมิให้การว่ารับมาจากเพื่อนที่อยู่ที่อำเภอเมืองสงขลา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร

ทางนี้เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวในภาคภูมินะครับ

นายภาคภูมิก็ยังร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะว่าคิดถึงลูกสาวแบบนี้แหละฮะ